คดีของคุณแตงโมเนี่ยนะครับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากที่สุด
ในการค้นหาร่างของคุณแตงโมก็คือทีมกู้ภัย
คือทีมกู้ภัยเขาต้องได้รับข้อมูลที่ชัดเจน
จากกลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมซะก่อน
จะให้หาตรงไหนจะให้หาอย่างไร
คนตกน้ำตกท่ามีรายละเอียดอะไร
ที่คุณจะต้องชี้แจงกู้ภัยก่อนไหม
คือแม่น้ำเจ้าพญามันกว้างมากจะให้ไปหาเองไม่ได้อยู่แล้ว
งั้นก็จะเป็นอันตรายต่อกู้ภัยเขาด้วยนะฮะ
และอย่างถ้าคุณมาพูดจาไม่เพราะพูดจาไม่ดีใส่
ด่าอาเฮียใส่กู้ภัยเนี่ย
เขาบอกว่าคือเขาไม่ได้ติดใจนะ
แต่ขอเถอะขอให้คุณพูดจาดีหน่อย

นี่ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับทีมกู้ภัย
ที่วันเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มเพื่อนของแตงโมเข้ามาให้ข้อมูลนะครับ
โดยทีมกู้ภัยเขาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
พี่ทีมกู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันอยู่นะฮะ
นำโดยพี่วีรยุทธ์เพชรแก่มทองเจ้าหน้าที่ร่วมกระตันยู
หนึ่งในทีมค้นหาเปิดเผยกับนักข่าวเรา
เพราะว่านักข่าวเราไปสัมภาษณ์ที่ริมแม่น้ำเจ้าพญาเมื่อคืนนี้เลยนะ
บรรยากาศเนี่ยเวลาเนี่ยตรงกับวันเกิดเหตุเลยสักประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ
ทีมกู้ภัยพี่วิรยุทธ์เขาบอกว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่า
เกือบจะห้าทุ่มในคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
ได้รับแจ้งว่ามีคนพลัดตกน้ำก็รีบมาตรวจสอบ
ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็มาถึงนะครับ

พอมาถึงก็รีบลงไปที่จุดเกิดเหตุบริเวณโป๊ะเรือ
คือเขาเนี่ยเขาพานักข่าววิ่งเลยนะคุณนะ
น้องนักข่าวลองดูนะพวกพี่มาถึงนะ

นี่เขาก็วิ่งวิ่งกันเป็นกลุ่มลงไปที่โป๊ะนะฮะ
เขาเห็นเรือลำหนึ่งกำลังหนีเขาวิ่งแบบนี้
เขาบอกพวกพี่มาถึงวิ่งไปดูเลย
เห็นเรือลำหนึ่งกำลังขับวนเวียนอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
เขาก็เลยใช้ไฟฉายส่องไปที่เรือลำนั้น
เพื่อที่จะให้เรือลำนั้นกลับเข้าฝั่ง

แล้วก็ตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เรือลำนั้นเห็นไหมที่มีปอเป็นคนขับก็โฉบเข้ามา
แล้วก็บอกว่าเพื่อนตกน้ำเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาว
ทีนี้กู้ภัยก็ถามว่าชื่ออะไร

เขาตอบมาว่ากลางแม่น้ำแล้วก็ขับเรือออกไปเลยคุณ
ตอนนั้นก็คือกู้ภัยบอกได้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนเลย
ก็พยายามจะเรียกเขาให้มาสอบถามเพิ่มเติมอีก
แต่เขาก็ตะโกนมาถามว่าแล้วพี่กู้ภัยนี่มีเรือไหม

ทีนี้กู้ภัยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มี
แต่ว่าเราต้องขอข้อมูลก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีเรือกู้ภัยมาสมทบนะฮะ
ปรากฏว่าฝั่งนั้นเขาบอกว่าถ้าไม่มีเรือมาเนี่ย
ก็ไม่ต้องไม่ต้องออกไปหาเดี๋ยวพวกผมไปหาเองนะฮะ

อารมณ์เขาด้วยและเหมือนกับว่าเขาก็ตกใจด้วย
แล้วก็พวกเราก็มาแล้วก็ถามถามว่าตกตรงไหนอะไรอย่างนี้
ตกเลยเขาชี้ว่ากลางแม่น้ำ ผมก็บอกว่าตรงไหนเขาก็ชี้
กลางแม่น้ำแล้วเขาประมาณว่าแบบไม่มีเรือ
มาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่พอใจแล้วก็คนเข้ามาถาม

ครั้งเหมือนว่าเขาก็ไม่ไม่ค่อยพอใจด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยพูดแบบ โวยวายไปครับ พูดได้ไหมพูดได้ไหมโวยวายคืออะไรครับ คือเหมือนกับว่าเขาจะเอาเรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับบอกเขาจะเอาเรือผมบอกว่าผมผมผมยังไม่มีเรือมานะพี่อะไรเงี้ยแต่ผมกำลังแจ้งทีม
พี่วีรยุทธ์ที่ตอบคำถามเราพี่เขาเป็นคนซอฟต์นะ
เขายังพอตอบคำถามด้วยความสุภาพนะครับ
พี่เขาบอกว่าก็เข้าใจนะฝั่งนู้นเขาคงตกใจ
เราเข้าใจเขาเราไม่ติดใจเขานะ
นักข่าวก็ถามพี่แล้วเขาใช้คำพูดไม่สุภาพเหรอ
พี่วีรยุทธ์ก็พูดแค่ว่าเราก็เข้าใจเขา
แต่เชื่อไหมว่าน้องทีมงานอีกคน พูดขึ้นมาเลยบอกว่า
เขาก็ด่าแบบนี้พี่ด่าว่าอาเฮียไอ้เฮียเนี่ยเออนะฮะ
น้องเขาก็เสียความรู้สึกกันนะครับที่เขาพูดแบบนี้นะ
แต่ทำยังไงได้นะฮะก็ต้องทำงาน
เขาก็แจ้งกลับไปที่ศูนย์ทางศูนย์บอกให้รออยู่ตรงนี้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวจะส่งทีมดำน้ำมานะครับ
นี่ฮะแล้วทีนี้ครับเขาบอกเขาทำงานนะคุณนะ
อยู่ตรงนี้เฝ้ากันทั้งวันทั้งคืนผ่านไปสามวัน
กระทั่งเจอร่างของคุณแตงโมเขาทำงานแบบหนักหน่วงกันมากนะฮะ
พอทีนี้อีกฝั่งมาออกรายการแล้วขอโทษผ่านรายการโทรทัศน์นะ
ว่าด้วยอารมณ์ของพวกเขาในตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้มันตกใจ
อย่างที่แซนบอกนะก็ไม่รู้ว่าเป็นกู้ภัยทางน้ำ
กู้ภัยทางบกอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้กลุ่มกู้ภัยนี้ก็บอก
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะฮะก็เข้าใจพวกเขาแต่เสียความรู้สึกบ้าง
ยังไงก็ตามก็อยากให้พวกเขาพูดดีเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้ฮะด้านของนักแสดงสาวตายสายทานนิยมการนะฮะ
ซึ่งเธอหันไปทำงานจิตอาสามูลที่ร่วมกระตันยูมานานมากแล้วนะฮะ
โพสต์ภาพกู้ภัยหนึ่งในทีมงานดำน้ำคุณ
เป็นทีมงานที่ช่วยค้นหาร่างของดาราสาวแตงโม
ปรากฏดำน้ำลึกขนาดนี้คุณดำอยู่สองสามวันนะ
เส้นเลือดในตาแตกนะฮะ แล้วก็กู้ภัยเขาบอกว่า
เนื่องจากข้อมูลไม่เพียงพอทำให้การทำงานค้นหายากยิ่งขึ้น
และคุณตายสายทานยังระบุว่าชีวิตของกู้ภัยเอาไปเสี่ยงอะไรก็ไม่รู้กับเคสนี้นะครับ
เพราะว่าบอกข้อมูลมาไม่ชัดเจนระดับความลึกที่กู้ภัยทำงานเกือบยี่สิบเมตร
คุณลองเทียบเท่ากับตึกนะตึกกี่ชั้นคุณแปดชั้น
ดำน้ำขึ้นลงขึ้นลงความสูงเท่ากับตึกแปดชั้นต่อเนื่องมาสองวัน
เส้นเลือดในตาแตกเพราะระดับความลึกของน้ำขนาดนั้น
มันมีแรงบีบอากาศมากนะครับ
นี่คือความรู้สึกของอาสาคนหนึ่งที่โพสต์ชี้แจงบอกว่า
ถ้าตำแหน่งชัดเจนการค้นหาจะแคบลงและทำงานง่ายขึ้น
ปัญหาก็จะลดลงขอส่งกำลังใจให้คุณอเนก
ทีมดำน้ำร่วมปฐุมชื่อทีมดำน้ำนะ
ทีมร่วมปฐุมขอให้หายไวพวกเราทำดีที่สุดแล้ว
กราบหัวใจพวกคุณจริงชีวิตกู้ภัย